รัตนภัยวงศ์ให้ฝ่ายพิชิตชัย สี่สิบแปด และพึ่งหลวง สี่สิบเก้า

ส่วนคู่รองของรายการบนเวทีพร้อมแล้วนะครับ
คู่นี้แสนเหลี่ยมวัดเชิงกับราชสิงห์เชิญติดตามวิทยา ฝ่ายแดงมวยเหลี่ยมจัดเชิงดี ดีกรีเงินล้านลูกหลานย่าโมผูกปิ่นโตชนะมานับครั้งไม่ถ้วน เขาคือแสนเหลี่ยมบ้านเจริญสุข แล้วฝ่ายน้ำเงิน
ชกขี้อายขวัญใจสาวโรงเรียนกีฬาโคราช

เขาคือราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราช
ครับมาฟังมาฟังประวัติของมวยกับรองคู่เอกของเราวันนี้นะครับครับ
ฝ่ายแดงแสนเหลี่ยมบ้านเจริญสุข ชื่อนายชานนท์
โชติโชตินอกอายุ ยี่สิบสาม ปี

ชนะ แปดสิบสอง แพ้ ยี่สิบเอ็ด เสมอ สอง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลัง แพ้คะแนน

ส่วนฝ่ายน้ำเงินราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราช
ชื่อธวัชชัยมีสินชัยอายุ สิบแปด ปี

ชกมาแล้ว เก้าสิบเอ็ด ครั้ง ชนะ หกสิบสี่ แพ้ ยี่สิบเจ็ด ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้ ที เค โอ วิษณุพร
เพชรปตอยกที่สี่ที่เวทีมวยไทยรัฐครับ

ขึ้นมาถอดมงคลให้ครับจากแปลงยาวฉาเชิงเซา
ส่วนกรรมการพี่ชัย ครับ อ่า คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์มุมแดงนี่ได้ความเก๋าครับสมชื่อแสนเหลี่ยมขณะที่น้ำเงินนี่สดเหลือเกินนะครับสามฟอร์มหลังชนะน็อกมารวดเลยนะครับ ครับอาจารย์ณรงค์ชนะจันทร์ครับผู้ ทำหน้าที่บนเวทีครับ
อะเดี๋ยวดูครับชอบแบบไหนสดจะบดเก๋าหรือเปล่าอะ ติดตาม ยกที่หนึ่งครับ หมายความว่าอะไรคะ ท่านผู้ชมครับนี่เป็นรองคู่เอกครับ
คู่นี้เคยเจอกันมาสวนกันไปสวนกันมายังไม่เคยชกกันไงเพิ่งจะมาชกกันครั้งแรกนะครับกางเกงสีแดงตัวเล็กกว่าแต่อาวุธนี่หนักหน่วงรุนแรงเลยนะครับแสน
บ้านเจริญศุกร์น้ำเงินราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราชปกติ
จะได้ยินแต่ราชศรีนะวันนี้ราชสิงศ์
ต้องจำชื่อดีนะราชสิงห์นะครับ
ราชสิงห์ นี่แหละวันทรงชัยเนี่ยนะยอดมวยไทยรัฐเนี่ยนะ
บอกแล้วว่าทำความวุ่นวายเกิดขึ้นตลอดนะ
เมื่อสักครู่เนี่ยแฟนมวยบอกเจียวจ้าวุ่นวายบางคนสายตา
เชียร์แดงก็บอกแดงน่าชนะไอ้คนที่อยู่น้ำเงินก็บอกน้ำเงินชนะ

การก็ให้น้ำเงินไปสองเสียงให้แดงไปเสียงหนึ่ง

เอานั่นผ่านพ้นไปแล้วเรามาดูคู่นี้ดีกว่า

แสนเหลี่ยมแดง แข็งแรงนี่ต้องฝ่ายเตี้ยมะขามข้อครึ่งนะ
น้ำเงินเนี่ยโอ้โหสดนี่รุ่นน้องนะแต่สด
ยาก มีอาวุธที่ถนัดคือศอกซ้ายหน้านะ
ศอกซ้ายหน้านี่ใช้การ ได้ดีเลยจุกจิก ด้วยจุกจิกด้วยราช

ดาวเด่นลูกเมืองเพชรฟันเข้าไปทีเดียวหลับเลย
แต่ว่าวันนี้ปะทะกันอยู่ที่ว่าโยกไปเตะมาเตะมาโต้ไปแล้วจะยุบหรือเปล่าครับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน

ต้องดูครับช่วงได้เปรียบนะ
มาดูจากรูปร่างโครงสร้างแล้วนี่

ยังสูงกว่าเลยน้ำเงินปาดหัวแล้วแม่ ยาวเป็น ศอกแสน เหลี่ยม

ถ้าเพิ่มอีกเหลี่ยมนี่กลมเป็นโต๊ะกลมเป็นลูกสนุกเลย

เหลี่ยมหมดคะแนนไปด้วย
ดูครับตามบรรดาเกจิอาจารย์
โอ้โหกี่สำนักก็บอกฝ่ายแดงน่าจะได้เปรียบนะ

แต่นี่มันยี่ห้อของยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัย
พวกแบแบโบโบนี่สลบกันมาเยอะแล้ว สี่สิบ

ไม่เคยทำให้กับบรรดาพี่น้องแฟนมวยผิดหวัง
ออกมาแต่ละคู่มันต้องเบียดมันต้องสนุกดูไม่ออก
การออกน้ำเงินมา โดยศึกยอดมวยไทยรัฐนี่
การถกเถียงกันนะคู่นี้ห่างไม่ห่างหลุดไม่หลุด
ต้องวิเคราะห์กันในทีมงานโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยก็ต้องพิจารณาด้วย
แต่ละคู่ถึงออกมานี่ไม่ทำให้กับบรรดาพี่น้องแฟนมวยผิดหวัง
คู่นี้ถ้าดูจากตัวแล้วมันไม่น่าชกกันได้นะ
ตัวเล็กกับตัวใหญ่แต่เนื่องจากน้ำหนักด้วย
ความสดความเก๋ารวมกันหลายอย่างทำให้คู่นี้นี่เจอกันได้ในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปอนด์
ดูรูปร่างเป็นไงน่ารักไหมชกยากมาก
ราชสิงห์ออกจุกจิกด้วยนะน้ำเงินเนี่ย
จากโคราชนะ นี่นะศอกซ้ายหน้าเนี่ยอันตรายเลย
พอจับจับจับเข้าไปสับสอกสั้นเลยหลับเลย
ตัวเตี้ยจะแทงตัวใหญ่นี่แล้วจับตัวใหญ่นี่ยากแล้วจับยากเลย
แต่ว่าต้องลุ้นกันมากยกนี่เป็นเพียงยกที่หนึ่งเท่านั้น
ไม่ธรรมดาเนี่ยเจาะยางเจาะเตะพับนอกพับใน
พอย่นลงมาเดี๋ยวขึ้นบนเลยหมดยกที่หนึ่ง นี่ครับมวยคู่สองเสียงในเวที ยังอื้ออึงเลยครับเถียงกัน ไม่มวยคู่ที่สองที่ ผ่านมายัง เถียงกันไม่จบ ยังไม่จบว่าใคร ชนะเขาบอกให้ดูมวยให้ดูตามกรรมการครับอย่า ดูตามสายตาตัวเองครับ ใช่ ครับอ่าคู่สามแล้ว อ๋ออ๋อ ยังเถียงกันไม่จบนะ เอออ่า เขาบอกว่าดูให้เหมือนกรรมการนะถูกต้อง ที่สุดอ้าวขอบคุณกาวซิเมนจระเข้เขียว
นะครับมอบ สามพัน บาทแก่ผู้ที่ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับบนเวทีตามต่อยกที่สองครับ
พี่ป่าทำไมวันนี้มันดูคึกคื้นเป็นปกติ

วันนี้ก็มีชิงแชมป์มา
วันนี้ทีมงานของชุดของพวก

คู่นี้ก่อนเลยไปยกสองก่อนเลย
ตัวเล็กกว่านะครับแต่กระดูกกระเดี้ยวชั่วโมงบินการผ่านมวยนี่ดีกว่าเลยนะครับ

แดงนะครับ ถ้าโดนตรงไหนเน่าตรงนั้นครับเตะจอขานี่แม่
ศอกซ้ายหน้า อันตรายนะ ตัวเล็กจะตีตัวใหญ่ได้หรือเปล่า เจาะยางได้เลยอันตรายถางป่าเลยนะลูกนี้
ตัวเล็กก็ต้องตีต่ำนะครับตีสูงลำบาก
แข้งขวาใช้การไม่ได้แล้วเป็นเรื่องเลยนะ
ถ้าแข้งขวาใช้การไม่ได้โดนแข้งซ้ายน้ำเงินแน่นอน
มันมันเจออยู่แล้วอะ แล้ว ช่วงชก ได้เปรียบอืมวันนี้ดีด ตีนซ้ายแม่นด้วยนะ
เงินอาวุธจุกจิก พยายามเจาะยางอย่างเดียวแล้วแสนเหลี่ยม เป็นลูกทีเด็ดของแสนเหลี่ยมด้วยนะครับ
เจาะยางเนี่ยเจาะจนยางแฟบอะครับ
โอ้โห หลอกจะฟันแต่ไม่ฟันมันแทงขวา
แทงซี่โครงอ่อนเลยลูกนี้จุกเสียด
ยังอีกยาวนี่เป็นเพียงต้นเกม
ยังอีกมากยกนะครับนี่ช่วงกลางยกที่สองเท่านั้น
เขาบอกว่าเชียร์มวยตัวใหญ่คุณนายที่บ้านไม่ว่าง
เดี๋ยวดูนะคุณนายคุณนายจะกิ้วหรือเปล่า
แต่ว่าผมมองดูอันตรายศอกศอกหน้าของไอ้น้ำเงินนี่อันตรายมากนะ
หล่นได้แตกได้นะพี่ป่าอันตรายจริงน้ำเงิน

เนี่ยเดี๋ยวหาจังหวะจะ สับซ้าย ได้ด้วยนะ โอ้ยสวยโอ้โห แทงด้วยซ้ายแม่ สวยงาม
สถานการณ์อย่างนี้เจอแบบนี้น่าเป็นห่วงครับ
จับล่างแล้วจับล่างแล้วตีหน้าขาได้ไหมเนี่ยครับต้องตีหน้าขาอย่างเดียว
แสนเหลี่ยมตีสูงไม่ได้ถ้าตีสูงนี่เข้ากระจับเลย
มวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยประกบออกมาบรรดาเกจิอาจารย์
ไม่รู้กี่สำนักก็บอกว่าฝ่ายแดงเหนือกว่า

ลุ้นว่ายุบไม่ยุบครับน้ำเงิน
แต่ว่าแข้งขวายังใช้การไม่ได้เลยนะ

แต่ต้นขาซ้ายของน้ำเงินนี่แม่

แสนเหลี่ยมวันนี้มาเจาะยางแน่นอน
ตอนนี้เริ่มได้ใจนะ ราชสิงห์ ต้องเดิน

ดูครับแทงโอ้โหแทงถึงหน้าเลยนะ

ทั้งแทงทั้งเข่าทั้งศอกสารพัดอาวุธเลย

เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวว่าอาจจะพลิกล็อกอีกคู่หนึ่งครับคุณผู้ชม

ยังราชสิงห์ก็ดูออกเรื่อยนะ
ออกด้วยความมั่นใจเลยครับวันนี้มาตัวใหญ่ นิ่งแสนเหลี่ยม นิ่งนะฝ่ายแดงนี่ยังนิ่งนะ
ทำไมจังหวะตัดล่าง นี่เพิ่งหยอกไปพันกว่าเหลี่ยมเองยังเหลือเยอะ

หรือเปล่าเตะพับนอกพับในเจาะยางไปเรื่อย
จะทำงานได้หรือเปล่านะครับ
มาทำลายจังหวะ

มีลูกเดียวครับตอนนี้ต้องย่อส่วนลงมาก่อนพี่ป่า

ยึกละยึกละหลอกละ ยังไม่

แค่ยกขึ้นไปก็ลิ้นปี่แล้ว ขวาเตะ

มันเข้าไม่ได้พี่ ป่ามันผิด จังหวะโอ้โ หเจอ
เจอแทงแต่ละดอก สะอึก สะอื้น ต้อง ระวังนะ
ต้องระวังด้วยระวังระวังศอกด้วยนี่ไงจับล่าง อ้าว
แสนเหลี่ยมพยายามจะลงล่างลงไม่ได้
เจอเข่าเจอศอกเอาว่ายังไงลำบากใจแล้วตอนนี้

โอ้โหลูกนี้เสียหลักเสียหายล้ม
ถ้าเป็นยกห้านี่บอกเลิกศาลาเลยนะเนี่ย รับเลยเป็นพ่อบุญรับเลยนะครับ ต้องเดินต่อครับแสนเหลี่ยมครับ
เดินค่อยเดินเดินเร็วก็ไม่ได้โดนเร็วแล้วแม่โดนอาวุธยาวอีกค่อยๆเบียดเข้าไปครับ
ซ้ายก่อนต้องมีอาวุธนำด้วยครับ
ถ้าเดินเข้าไปอย่างเดียวก็โดนราชสิงห์อีก

ทีเองข้าไม่ว่าทีข้าเองอย่าร้องเองอย่ายุบนะ

เดินแข้งขวาออกได้ไหมไม่ออกไม่ได้โดนศอกสั้นเข้าไปอีก
โอ้โหต้องบอกว่าสารพัดอาวุธนะ รับทุกอย่างเลย
ยุบหรือไม่ยุบยุบไปยุบมาเอาเริ่มเปิด
พวกดีเซนต่อยท้องเอายังไง
ช่วงปลายยกสามนี่มีฮือฮานิดหน่อย อ่า ครับ ครับ เขาเขารอรอจังหวะให้รุ่นน้องตอนนี้เขาขย่มไปทีรุ่นน้องก็โดน ออกอาการเหมือนกันเลยครับ ครับ อ่า แสนเหลี่ยมบอกว่าที่เองข้าไม่ว่าที่ข้า
เองอย่าโวยนะ อ่าเดี๋ยวดูยกสี่ เนี่ยจังหวะเมื่อสักครู่นี้ล้มลงไปพี่ชัย ใช่
ท่าจบสวยครับท่านี้แสนเหลี่ยมเอาตามต่อยกที่สี่นะครับ บอกแล้วเพิ่งจะออกไปพัน
เหลี่ยมพี่ปะช่วงปลายยกสามกางเกงสีน้ำเงินแหม่ทำท่าไม่ค่อยดี

โดนลำตัวเข้าไปเนี่ยโดนเจาะ

ถ้าจะหยุดเดี๋ยวดูยกนี้ฟื้นทันหรือเปล่าน้ำเงิน

ร้อยเลยแอนเลย นี่แหละกระดูก

นี่ล็อกเลยล็อกแล้วตีเลย แบบนี้ไปไหนไปด้วยเลยนะ
ไปไหนไปด้วยเลยแล้วตีหน้าขานี่เจ็บไปหมดแล้ว
นแล้วมันอาการมันออก
นี่แหละครับ
ต่อยไปสองยกกว่าทำท่าจะไม่เหลือสักเหลี่ยมนะ
ทำท่าจะหมดเหลี่ยมเพราะตอนนี้ดู

กี่เหลี่ยมกี่เหลี่ยมมา โชว์เลยล็อกแบบ นี้ไปเลย เนี่ยประเภทแม่ หลังยาวไปหน่อยอะ พี่ปะ เออ ล็อก ของคอยนี่ไปไม่เป็น แก้ ไม่ได้เลย พอเจอลูกล็อกอย่างนี้เขาเรียกว่าล็อกของคอย ล็อกแล้วยอ
โอ้รัดเอวนี่ตียันเช้าล็อกแบบนี้ไปเลย รุ่นพี่กับรุ่นน้อง ถ้ารุ่นน้องมาไม่ดีจริงๆนี่ลำบากแล้วครับ
จุดเปลี่ยนของเกมนั้นมาจากโดนตัดลำตัวนะ แต่อาวุธมวยนี่สวยงามมาก
ออกแล้วสวยเลยพอไปโดนจิ้มลำตัวเข้าไปสองทีหยุดเลยท้องแข็งโป๊กเลย
แต่ยังประมาทไม่ได้นะยังไม่จบเกม เพราะมวยแบบนี้มวยไทยสมัยใหม่นี่ออกมาชุดสองชุดนี่ไปเลยนะ
แทงยังมีแทงนะ อย่ายุบนะอย่ายุบนะแสนเหลี่ยม พยายามเจาะยาง ยังมีตื้ออยู่ยังดื้ออยู่
แข้งขวายังใช้ได้อยู่นะ แต่ถ้ายุบแล้วเป็นเรื่องนะยังมีเฮยังมีเฮ
แข้งขวายังใช้ได้อยู่ ยังมีเฮยังมีเฮ
คืนเอาคืนจะแทงได้ตลอดหรือเปล่านะครับพยายามเกี่ยวล่าง

แทงซ้ายสวยเลยครับลูกนี้

ลำตัวนี่มี อาการเจอท้องแล้วมี อาการตัดลำตัวแยกแม่ โดนลำตัว แล้วไม่ดี

เจาะยางปั้มรัดในครับ

ไม่เกรงกลัวรุ่นพี่เหมือนกันนะ ความมันเลยบังเกิดใช่ไหมล่ะ

เสียบทีตัดขั้ว หัวใจ นะอุ้ยถึงจักรแล้วพี่ชัยเรียบเข้าไปโอ้โห
เรียกเสียงเฮของแฟนมวยลั่นสนามครับอ่า

ตามต่อยกสุดท้ายครับ

น้ำเงินราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราช
น้ำเงินอาวุธดีออกแล้วสวยงามทุกอย่างเลย

ขยับ เอาลงเอวไม่ได้

จะเลื้อยลงล่างนี่ไม่ยอมเลยราชสิงห์ ออกลีลาเลยโอ้เจอแข้งซ้ายหน้า ซ้าย
ไม่ยอมเลยราชสิงห์ก็ออกฝีนิราเลย
แฟนมวยเฮฮาเอาละเป็นปัญหาหรือเปล่าอะไรจะเกิดขึ้นกับมวยคู่นี้
แข้งซ้ายสวยเลยครับตีหน้าแสนเหลี่ยม ไม่เดินไม่สวย ไม่เดิน เจอ
ถ้าไม่เดินไม่สวยพี่ป่าน้ำเงินตัวใหญ่ต้องเดินกว่า
ต้องเดินครับ พอไม่เดินแล้วโดนแบบนี้แหละครับราชสิงห์ รับเยอะทันหรือเปล่าแม่ แล้ว
บิดซ้ายบิดขวาสักครู่นิดนึงอ้าวโดนรัดแบบนี้เข้ากอไหม
เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลยลูกนี้เข้าไปผิดจังหวะประสบการณ์แล้วครับ
ไม้งามเมื่อขวานบินหรือเปล่า เกี่ยวล่าง ได้ ความ ตี ขวา
พยายามโต้คืน เอาละครับมันมัน ก้ำกึ่งนะอยู่ที่กรรมการล่ะ
อีกคู่หนึ่งหรือเปล่า จะออกใครอะไรจะเกิด
มาแบบคู่พี่ชิดชัยพึ่ง มันเบียดมาก
ดูออกไกลมาถึงตรงนี้บอกมั่นใจทั้งคู่
เก่งอ้าวซอยเท้าแล้วเดินสวนสนามแล้ว
มีอำนาจสายฉลาดนะครับธนดลอยู่เบิร์ดแล้วก็ สมบูรณ์ปะภาวงศ์นะครับ

ผู้ชี้ขาดบนเวทีนรงธนจันทร์
กรรมการจะออกใครครับอย่างนี้ ดูกันไม่ออกบอกกันไม่ถูกว่าใครเหนือใครนะครับคุณผู้ชม

อาวุธอยู่น้ำเงินลูกอาการอยู่กับแดง
ไม่ต่างฝ่ายต่างไม่เข้าเลยตอนนี้
บางคนบอกน้ำเงินบางคนบอกว่าแดง

เออปากก็ออกกันเต้นทั้งแพทย์เลย
ไม่ถูกก็ออกเสมอกันไป

หมดยกครับหมดยกหมดยก
วิดพื้นโชว์เอาแดงโชว์ อีก อ้าว ออกใคร

นี่แหละครับยอดมวยไทยรัฐวันทรงชัย

ศึกยอดมวยไทยรัฐวันทรงชัย

นี่นะครับทุกวันเสาร์สนุก
ความสนุกที่ตรงนี้มันดู กันไม่ ออกเลยเดี๋ยว ดูครับ

เบียดกันเหลือเกินจะออกใครครับใครคือผู้ชนะ

เสมอกันไปครับ มันดูไม่ออกอะ
ก็หาผู้ชนะไม่ได้สุดท้ายแล้วออกเสมอกันไป
นะครับเพราะหนึ่งนาทีกว่า
ตังไม่เข้าก็เลยเสมอกันไปทางแสน
เหลี่ยมบ้านเจริญสุขเสมอกับราชสิงห์โรงเรียนโคราช อ่า เจ้ากันไป